ชาวใต้เขาแชทบล็อกมาหาผมครับบอก
คุณนัทพงศ์ไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้
ฝนมันตกรินรินรินทั้งวัน
รินเล็กแต่พอนานมันท่วมสิครับ
คือช่วงนี้ใช่ฮะเป็นช่วงหน้าฝนของภาคใต้เขา

คือพัทธลุงเนี่ยดีหน่อยเขาบอกว่าฝนเริ่มที่จะเบาลงบ้างแล้ว
ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยน้ำลดลงแต่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยฝนยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมแปดอำเภอ

นี่แหละครับ ไปดูที่นครศรีธรรมราชกันก่อนเลยนะครับ
ไปที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงทำให้น้ำในคลองต่างนะครับ
เอ่อเข้าท่วมหลายชุมชนในอำเภอเมือง
เช่นชุมชนบ้านตกชุมชนมุมป้อมชุมชนโพเสด็จชุมชนท่าช้างถูกน้ำท่วมสูงนะครับ
ที่ชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชถูกน้ำท่วมหนักที่สุดครับ
ชาวบ้านนะครับบางส่วนต้องอพยพออกจากบ้านโดยเทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอใช้พื้นที่สถานีรถไฟนี่แหละตั้งเต็นท์นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะต้องมาอยู่นอนกันข้างรางรถไฟ นะครับมาอาศัยอยู่ชั่วคราวก่อนอืมครับ
ชาวบ้านในชุมชนหน้าสถานีรถไฟเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าคุณนักข่าว น้ำมันมาเร็วมาก เข้ามาด้านท้ายของชุมชนที่ติดอยู่กับคลองนะครับ แล้วบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ ถึงระดับคอเลย บางจุดนะนี่นี่นี่ พี่ก็บอกถึงคอเลย นะฮะอยู่กันไม่ได้แล้วล่ะครับครับ เออครับ โอ้โฮ
เต็นท์เนี่ยค่ะเข้าบ้านลำบากมาก ค่ะ ตัวน้ำด้านในมีความลึกอยู่ประมาณไหนคะ ก็ประมาณคอ

แต่นี่มันคือวันไม่ถึงชั่วโมงมันก็ขึ้นมาอย่างนี้

ก็เลยมาอยู่ในเต็นต์ขอเต็นต์เข้ามา

เวลาฝนตกมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ตอนนี้ก็ระวังอย่างเดียวคือ

ถ้าฝนมาก็คือเพิ่มขึ้นอีก

ก็นั่งเรือบางคนก็เดินแก้ผ้าลงน้ำมาเลย
ด้านปภจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยสรุปบอกว่า
มีพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมตรงนี้แปดอำเภอแล้วล่ะครับ
รวม สามสิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบสอง หมู่บ้าน

แล้วก็ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากครับ

หรือว่าเสียชีวิตจากอุทธกภัยในครั้งนี้

ที่อำเภอกงหราป่าบอนตะโหมดหรือว่าป่าพยอมเนี่ยแหละครับ
ขณะที่อำเภอที่อยู่ส่วนท้าย

ที่อำเภอเมืองนะฮะตะบนควนขนุนเขาชัยสนหานโพบางแก้วบางส่วนเนี่ยนะครับ
ประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบแล้วล่ะน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือน
แล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมต้องเร่งขนย้ายสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยครับ
ขณะที่การค้นหาชาวบ้านที่ออกหาปลาแล้วก็เกิดเรือล่มนะครับในอ่างเก็บน้ำ
เขาหัวช้างที่มีผู้รอดชีวิตสองคนแต่ก็หายไปคนหนึ่งนะครับ
ได้แก่นายคมน้อย ห้อยคลิ้งห้องคลิ้งขออภัยฮะอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นชาวบ้านในอำเภอตะโหมดนี่แหละครับจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
กู้ภัยเอ่ยทหารเอ่ยส่งชุดประดาน้ำออกตามหาค้นหาตลอดทั้งวัน

ทุ่มเมื่อคืนก็เลยต้องยุติการค้นหาชั่วคราวก่อน
เพราะว่าฝนมันตกหนักลงมาอีก นะฮะครับ
ก็ต้องระวังนะผมขออนุญาตเอาคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศ

ว่าฝนภาคใต้ยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามธันวาคมเลยนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรง

แล้วก็มีห่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝน

ก็ขอให้ชาวบ้านปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ
ปักทงแดงที่ไหนเมื่อไหร่ขอให้งดเดินเรือโดยเด็ดขาดเลยนะครับ